คุณผู้ชมฮะเวลาอุทานเนี่ยมันก็ต้องมีประโยคยาวถูกไหม

พูดเร็วไปใช่ไหม พระเจ้าช่วย พระเจ้าอะไรฮะ

ไม่มี มีแต่พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแต่อย่างที่น้องใบตองบอกสับปะรดทอดเอ้า อ่า
คือสิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้ ไปดูสับปะรดทอดกันดีกว่าครับ โอ้
มั่วตัวจริง กล้วยทอด คุณพระช่วย สับปะรดทอด
เอาสับปะรดทอดก็ได้นี่ครับเจ๊นันกล้วยทอดร้านนี้นะครับ
อยู่ริมถนนพดุงวิถีตำบลตราดอำเภอเมืองมหาสารคามเขามีหมดอะ
กล้วยทอดมันทอดเผือกทอดฟักทองทอดไข่นกกระทา
แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือสับปะรดทอด
ไม่เคยทานไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน เห็นไหมเหลืองเหลือง

นี่นี่ไอ้เขียวนี่มันเป็นใบอย่างอื่น
แต่นี่คือสับปะรดทอด เขาบอกว่าลองทานดูมันแปลกใหม่ดี
แล้วรสชาติเป็นยังไง รสชาติก็เป็นสับปะรด นั่นน่ะสิ
ก็ดีแล้วค่ะ ดีกว่ามันไม่เป็นสับปะรด
ใช่ไหมล่ะถ้ากินแล้วบอกว่าโอ้ไม่เป็นสับปะรดเลยอันนี้กินไม่ได้
แต่อันนี้คือไปกินแล้วเป็น สับปะรดเป็นยังไง
ไม่หาก็ไม่เป็นไรครับก็ไปกันต่อแป้งของทางร้านครับ
เขาใส่ส่วนผสมที่มีมะพร้าวแป้งข้าวเจ้าแป้งกรอบน้ำตาลทราย
งาและเกลือนิดหน่อย กรอบๆหอมอร่อย นี่ อ๋อ คือ ก็ก็คือแป้งกล้วยทอดนี่แหละ
แต่มันมีงาไงแล้วก็มันมีแบบว่ามะพร้าวนิดเพื่อความหอมเออ มันมันนะ
นี่แหละครับเป็นเมนูเด็ดสับปะรดทอดพอมาทำแบบเดียวกับแป้งที่ใช้ทอดกล้วยน่ะ
ก็ได้รสชาติที่อร่อยเหมือนกัน
แล้วถามว่าเลือกพันธุ์สับปะรดยังไง
มันจะมีรสชาติไง นั่นไง
เขาบอกว่าเวลาทอดมันกรอบนอกนุ่มในให้รสเปรี้ยวอมหวานชุ่มน้ำกำลังดี
นี้แบบนี้เอ้าเห็นแล้วอยากกินอยากทานนะครับ
ก็ไปกันได้ที่ร้านนี้ร้านเขาเปิดเก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสอง
ขายไม่แพงชุดหนึ่งยี่สิบบาทขายดิบขายดีขายได้อย่างโงสงามเลยทีเดียว
เอ้าใครมาดูตอนนี้บอกยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน
จะเป็นมิติใหม่ของการทำร้านกล้วยทอดหรือเปล่า

สับปะรดทอด จาก เออ